คุณผู้ชมไปดูอาคารใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีไปเปิดค่ะที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้
ซึ่งนายกบอกว่าโชคดีที่เราสร้างอุโมงเอาไว้ก่อน
ทำให้การต่อเติมเป็นไปได้ง่ายขึ้น
งบประมาณสมัยก่อนในการสร้างอุโมงนั้นมีราคาถูก
ซึ่งสมัยรัฐบาลของนายทักษิณ ก็ได้ทำเอาไว้ก่อน
อันนี้ก็ชื่นชมว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
เขานั่งรถลักษณะคล้ายรถไฟที่มาจากอาคารหลัก
เชื่อมสนามบินสองแห่งไว้ด้วยกัน สองอาคาร ใช่แล้วก็
โชว์ภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเดี๋ยวเราจะได้ไปใช้บริการนะคะ
จากนั้นนายกกับคณะเนี่ยก็ไปด้วยเครื่องบิน Airbus สามสองศูนย์ ของกองทัพอากาศ
นะคะไปภูเก็ตค่ะไปตรวจราชการที่ภูเก็ตกับพังงา
ไปรับฟังภาพรวมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะ

เพราะว่าภูเก็ตนั้นเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง
ก็เน้นย้ำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาประเทศไทยจนถึงก้าวสุดท้ายที่เดินทางออกนอกประเทศไทยค่ะ
หมายเลขทะเบียนขอไข่งองูสี่สี่เจ็ดเจ็ด เนี่ยค่ะภูเก็ตอันนี้คือนี่ที่ภูเก็ตไง ครับ
ก็เป็นรถคันเดิมที่เคยใช้ตอนลงพื้นที่ครั้งที่ผ่านมา
ส่วนตอนเช้าที่ไปเสวนาปาฐกถาที่งานเสวนาถอดรหัสลงทุนเนี่ย
ก็เป็นวันแรกที่เปลี่ยนป้ายรถของนายก
ก็เปลี่ยนเป็นเลขทะเบียนถอถุง หกห้าศูนย์หก กรุงเทพมาเป็นป้ายขาว
ครับ นะสามขอสอสามศูนย์ ก็มีความ หมาย อืม สามสิบก็
คือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบใช่ไหม

นะครับ คุณผู้ชมครับ
เราก็ต้องรายงานนิดนึงสำหรับ ท่านที่ชอบตัวเลข ใช่ ใช่